ที่ผ่านมาพี่เบิร์ตเวลาที่เราแบบเห็นคอนเทนต์อะไร
เคยแบบว่าเฮ้ยฉันอยากเอามาทำบ้างป่ะ
เคยดิ หลายอันด้วยใช่ใช่ ใช่ไหมแล้วยิ่งยอดวิวเขาเยอะ
ส่วนอันนี้ก็เหมือนกันค่ะ เป็นคลิปจากเมืองนอกครับ
แล้วพอดูต้นฉบับก็น่ารักนะ
แล้วเดี๋ยวมาดูซิว่าคนไทยทำจะเป็นยังไง

นี่ พอลง มาแล้วก็แบบว่าเฮ้ยลงมาแล้วแบบนี้เลยลง มาเต้น โอ้ ย อ่า

จับรถไปให้จับรถเสร็จแล้วปุ๊บ
อ้าวบิดกุญแจดับเครื่องให้เรียบร้อย

ใช่ทางชาตินี้แหละโอ้ยสไฟล์คนไทยทำสไฟล์
นี่ไงกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้
เขาก็เลยรวมตัวกันทำคลิปนี่ที่พานทองชนบุรี
ลองดูเขาหน่อยไหมล่ะมา

เอ้าคนไทย advance กว่าพี่เบิร์ต

ตัวใครตัวมันนะ ตัวใครตัวมันนะ
เฮ้ยมันไปชนรถเขา จริงแล้วที่บอกว่าคนไทย advance กว่า
เพราะว่าของเมืองนอกเขามีแค่คนขี่คนเดียวใช่ป่ะ
นี่มีคนขี่มีคนซ้อนแล้วมีคนจับ
แล้วมีผู้หญิงทำอะไรถ่าย คลิปถ่าย
อันนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดตอนที่เห็นคุณผู้ชมเอ ย หาร้ สี่
โอ้โ ฮ เนี่ย หา รสี่ค่ารับผิดชอบเขาเนี่ย
คันน้ำเงินคันนี้มันก็เด้งมันก็ดุ้งแรงเหมือนกัน
เอาเปรียบเทียบเลยของเมืองนอกกับของคนไทยคุณผู้ชม
วีดีโอฮันกันหน่อยซิว่าอะไรที่มันแตกต่างกัน
เห็นของต้นฉบับป่ะพี่ต้นฉบับคนจับเขาจับอยู่ฝั่งซ้าย
แล้วเขา ดับกุญแจได้ทันแต่ของไทยของไทยจับอยู่ฝั่งขวา เออ
จากฝั่งขวามันฝั่งบิดคันเร่ง
คุ้มเลยพี่เอ๊ยโอ้โหนี่แหละค่ะไม่คุ้ม

กะว่าจะปังสุดท้ายปังจริงแต่ว่าปังปีหน้า
โอ้โห เนี่ยแล้วรถเก๋งน้ำเงินโอ้โหโอ้โหโอ้โหพี่เบิร์ตตรงด้านหลังนี่เหนือซุ้มล้อ โอ้โหหนึ่ง
ประตูอีกประตูน่าจะไถไปถึงประตูหน้า

ทีนี้ เจ้าของ รถค่ะ คุณไพโรธบัวรุ่งสวัสดิ์อายุ สามสิบสาม ปีโอ้โฮ นี่ไง
เอาคลิปนี้มาโพสต์แล้วก็บอกว่าเอาจริงนะ
ฝั่งนักเรียนที่ก่อเหตุเขาก็รอรอที่จะพบเพื่อที่จะขอโทษ
แล้วก็โอ้โหเศร้าเลยพี่ผมขอโทษ
ทีนี้เจ้าของรถเขาก็เลยเตือนน้อง
ถ้าเกิดน้องจะถ่ายคอนเทนต์น้องเลือกสถานที่หน่อย นะ อืม
อย่าให้กระทบคนอื่นให้มันเดือดร้อน
ไอ้ร้านกว้างก็มีน้องก็ไปทำสิ

พี่โดนไปหมื่นสอง แต่เจ้าของรถเองเขาบอกว่าผมรับผิดชอบเอง นั่นไง

ใจใจพี่สุดยอดจริง